ที่นครศรีธรรมราชมันมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นอยู่เหตุการณ์หนึ่ง
มีอดีตตำรวจก็ถูกให้ออกจากราชการนะครับ
เขามีปากเสียงกับญาติสนิทเป็นประจำเดินไปหาอีกฝ่ายหนึ่งถึงบ้าน
ขณะที่คู่กรณีเนี่ยมึนเมาอยู่นะฮะ
ก็เลยคว้ามีดเนี่ยเป็นมีดพระเนี่ยมาฟันนะฮะ
เสียชีวิตนะครับนี่สพร่อนพิบูรณ์นะครับก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะกู้ภัย
เป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่สามบ้านป่าแซงตำบลเสาธงอำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนายสมชายเพ็งผู้อายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตตำรวจนะฮะถูกให้ออกจากราชการนะครับ
ก็เสียชีวิตในลักษณะเอ็นพิงติดกับผนังบ้านนะฮะ
มีสภาพศพก็คือใบหน้ากับศีรษะเนี่ยถูกฟันเป็นสิบแผลเลยนะครับ
แขนซ้ายแผลหนึ่งรวมแล้วสิบเอ็ดแผลนะฮะ
แล้วก็มีมีดพระเนี่ยตกอยู่หนึ่งเล่ม

คนก่อเหตุคือนายนิกรชวดชุมอายุสี่สิบปี

แล้วก็เป็นญาติสนิทกับผู้ตายด้วยนะฮะ
ก็คือนายสมชายนะครับ
หลังก่อเหตุนายนิกรหลบหนีไปนะฮะ

ภรรยาของนายสมชายผู้ตายนะครับ
หลังจากทราบเหตุมาที่บ้านหลังเกิดเหตุ
เธอก็ตกใจนะ

คือนายนิกรเนี่ยเขาเป็นญาติที่สนิทกันมาก

ส่วนมากก็คือตอนที่เขาเมากัน
วันนี้ตอนสิบเอ็ดโมงเนี่ย
นายสมชายสามีเดินมาที่บ้านนายนิกร

มาบีบคอแล้วใช้มีดพกสั้นเนี่ย
จี้เอวนะขู่นายนิกร
แต่ตอนนั้นนายนิกรเนี่ยเมาด้วยนะฮะ
ก็ดิ้นหลุดออกมาได้
สมชายสามีจะนอนแน่นิ่งเสียชีวิตส่วนนายนิกรก็เดินหลบหนีไป
จากการสอบสวนของตำรวจนะครับทำให้ทราบว่านายสมชายผู้ตายกับนายนิกรคนก่อเหตุที่เป็นญาติกันเนี่ย
ทั้งคู่ความจริงก็ไม่ถูกกันมานานแล้วนะครับเพราะว่านายนิกร เขาชอบดื่มเหล้าเมาทุกวันนะฮะ
เวลาเมาก็ชอบเดินไปหาเรื่องนายสมชาย มีการพูดจาดูถูกเหยียดหยามอยู่เป็นประจำ
วันนี้ฮะนายนิกรก็เมานะฮะเดินไปต่อว่านายสมชายอีกแล้วเดินกลับมาบ้านตัวเอง
ทำให้นายสมชายทนไม่ไหวนะฮะเดินตามไปที่บ้านนายนิกร
เอามือบีบคอเอามีดจี้เอวนายนิกรเนี่ยก็สะบัดหลุดนะฮะ
แล้วก็สู้กลับก็คว้ามีดพระเนี่ยฟันใส่จนนายสมชายเสียชีวิต
ตอนนี้กำลังติดตามจับตัวอยู่นะครับหลังเกิดเหตุเนี่ยเดินหลบหนีออกไปเลยนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยไปตามจับได้นะฮะ นายนิกรเดินหนีไปเรื่อยเนี่ยนะฮะ
เดินหนีห่างไปจากบ้านหลังเกิดเหตุสามกิโลเมตร
แล้วก็คุมตัวมาสอบสวนที่สพร่อนพิบูรณ์
ซึ่งนายนิกรเนี่ยสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริงนะฮะ
อ้างว่าทำไปเพราะโกรธเนื่องจากถูกผู้ตายตามมาหาเรื่องถึงบ้าน
แล้วไม่ถูกกันอยู่แล้ว นะเกี่ยวกับเรื่องการพูดจาดูถูกเหยียดหยามกันเรื่อยมา
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นนะฮะตอนนี้ก็ถูกจับกุมได้แล้วนะครับ ค่ะ